คุณชนะคุณเคยเห็นหลุมเปรตไหม
หลุมเปรตไม่คุ้นไม่เคยเห็นเลยครับ

นี่ค่ะลองไปดูกันที่วัดนาเตาจังหวัดน่าน
แต่ที่น่า แปลกใจ ไม่มี ใครรู้ว่าเจ้าหลุม เปรตเนี้ยและก็ เป็นการ เข้า ส่วนบุญ ส่วนกุศ
มันมีความลึกขนาดไหน
เดี๋ยวนะหลุมแค่นี้เองเหรอ
พระแม่ ธรณีหน้าตาแบบนี้แหละเนี่ยหลุมเปรต

หลุมเปรตเนี่ยเป็นหลุมขนาดเล็กนะคะ
อยู่ภายในวิหารวัดนาเตาอำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน
ไม่มีใครรู้เลยว่าหลุมนี้มีขนาดความลึกเท่าไหร่
แต่หลุมนี้มีรูปปั้นพญากบเฝ้าอยู่ที่ปากหลุมเห็นไหม
ก็เลยดูเป็นปริศนามากขึ้นไปอีกนะ
ทางด้านผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะคะพระใบดิกาปิยะจิรธรรมโมท่าน
เล่าให้ฟังบอกว่าหลุมเปรตหรือหลุมน้ำหยาดน้ำหยดเนี่ยนะ
ในสมัยก่อนเนี่ยนะใช้เป็นที่กรวดน้ำ

เป็นที่กรวดน้ำสำหรับคนที่มาทำบุญที่วัดนะคะ
หลังจากกรวดน้ำเสร็จเนี่ยนะก็จะนำน้ำมาเทใส่ลงไปในหลุมนี้คุณ
เป็นเหมือนการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับหรือสัมภเวสีไง
ผมเข้าใจแล้วเวลาเรากรวดน้ำส่วนใหญ่เราน้ำที่เรากรวดแล้วเราก็จะไป ไปรดต้นไม้ รดต้นไม้ ใช่ค่ะ
ส่วนรูปปั้นพญากบเฝ้าปากหลุมเนี่ยนะจะสื่อถึงการเฝ้าส่วนบุญส่วนกุศล
ไม่ให้หลุดออกจากหลุมนี้ไป
แต่ถ้าหากจะคิดในเชิงวิทยาศาสตร์แล้วก็คิดว่าน่าจะ เป็นการเจาะ หลุมเป็นการไม่อดไม่อยาก
เพื่อระบายอากาศด้วยไหม ซึ่งเดิมนะคะวัดเก่าเนี่ยจะมีหลุมเปรต
แบบนี้เอาไว้หน้าพระประธานในวิหารแต่ตอนนี้ศูนย์หายไปแทบจะหมดแล้ว
จะไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วค่ะ ทางวัดก็เลยต้องมีการอนุรักษ์ ครับ
ไว้ให้คนรุ่นหลังได้รู้จักเขาก็เลยเรียกว่าหลุมเปรต
เพราะว่าเวลาคุณกรวดน้ำลงไปเขาจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ฉันคิดว่าอย่างที่บอกแหละทางวิทยาศาสตร์น่าจะเป็นเรื่องของ
การระบายอากาศหรือระบายน้ำลงไปใต้ดิน
แต่รอบวัดแห่งนี้ก็ดูสวยงามแล้วหลุมเป็ดเล็กนิดเดียวเองอะ
เป็นไปได้ทำให้มันใหญ่กว่านี้ได้ไหม เพราะว่าลงไม่ได้
เออเดี๋ยวผมลงไปแล้วผมลงไม่ได้ไง ลงไม่ได้หรอก